เช้าวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชายเก็บของเก่าคนหนึ่งได้นำอาหารมาให้สุนัขบริเวณกองขยะ
ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ถนนราชพฤกษ์ ซอยอินทาวาส ย่านตลิ่งชัน
ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติที่เขามักแบ่งอาหารให้กับสุนัขจรจัดบริเวณนั้น
แต่สิ่งที่ต่างออกไปจากทุกครั้งคือเขาพบถุงขยะปริศนาสี่ถุงวางเรียงรายอยู่
ดูที่ทำอาชีพเก็บของเก่าเขาจึงพยายามเปิดถุงดำหนึ่งในสี่ใบนั้นที่ถูกมัดอย่างแน่นหนา
เมื่อแกะได้จึงเทออกมาทั้งถุง พบศีรษะเด็กตกออกมาเขาถึงกับผงะแล้วรีบแจ้งความทันที
จากการตรวจหลักฐานพบว่า ถุงอื่นๆก็คือชิ้นส่วนของเด็กที่ถูกหั่นแต่ไม่พบมือ
ส่วนในร่างกายพบร่องรอยกระสุนปืนอีกสามจุด
พลตำรวจตรีอำนวยนิ่มมโน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในขณะนั้นเผยว่า
เด็กที่เสียชีวิตเป็นเด็กชายอายุ สี่ถึงหก ขวบ คาดว่าเสียชีวิตไม่เกิน สี่ ชั่วโมง เพราะเนื้อตัวยังนิ่ม
เบื้องต้นตำรวจยังไม่รู้ว่าเด็กเป็นใครแต่เชื่อว่าฆาตกรต้องการทรมานเด็กหรือใครสักคน
เพราะร่างกายเด็กคล้ายถูกทารุณกรรมก่อนเสียชีวิต
โดยอาจจะเชื่อมโยงอีกคดีคือคดีฆาตกรรมหญิงสาวรายหนึ่งที่ถูกพบศพก่อนหน้านี้หนึ่งวัน
บริเวณริมถนนวงแหวนรอบนอก ย่านลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี
โดยหญิงรายนี้ผิวพรรณดีหน้าตาดีถูกจ่อยิงเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
จากนั้นเพียงวันเดียวฆาตกรตัวจริงก็โผล่โดยเขาได้ติดต่อขอมอบตัวผ่านสำนักข่าวไทย
ชายใจทมิฬผู้นี้ คือนายใหญ่ นามสมมุติ โชเฟอร์ขับรถแท็กซี่
เขาอ้างว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางเอ นามสมมุติ หญิงสาวที่กลายเป็นศพถูกทิ้งข้างถนน ย่านลาดหลุมแก้ว
วันเกิดเหตุนายใหญ่ได้ไปรับนางเอจากสนามบินโดยมีลูกติดสองคนคือ
ซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นนั่งในรถด้วย
โดยแม่ลูกทั้งสามคนนั่งอยู่ท้ายรถโดยมีไอ้ใหญ่เป็นคนขับ
ด่าว่าไม่มีน้ำยาสั่งให้เขาไปลงมือฆ่าสามีชาวญี่ปุ่น
แต่เขาไม่ยอม จึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
จากนั้นคว้าปืนที่เตรียมมาหันกลับไปสาดยิงจนหมดแม็ก
จากนั้นก็ใส่ลูกกระสุนยิงซ้ำอีกครั้ง

ตอนนั้นทำไปร้องไห้ไปด้วยความเสียใจ
แต่ที่หั่นศพเพราะตอนนั้นสับสน
คิดว่าใส่ถุงขยะไปทิ้งคงไม่มีใครสังเกตเห็น

เขาต้องการฆ่าอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีความขัดแย้งอะไร
คุยกันปกติ แต่จู่ๆก็หยิบปืนมากราดยิง
เขาก็ยิงซ้ำจนแน่นิ่ง
จากนั้นก็เขย่าตัวเจ็บจนทนไม่ไหวจึงได้ร้องขอชีวิต
โดยตำรวจเชื่อว่าเขาต้องการชิงทรัพย์
ซึ่งผู้ตายกลับมาจากต่างประเทศและมีทรัพย์สินติดตัวอยู่มาก
ซึ่งต่อมาก็ได้พบนาฬิการูและแหวนเพชรที่คนร้ายขโมยไป
คดีนี้ที่สุดแล้วตำรวจตั้งข้อหาหนักหลายข้อหา
อาทิ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน พยายามฆ่าผู้อื่น
พรบออาวุธปืนซ่อนเร้นทำลายศพ
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตในความผิดหลายข้อหา
ถึงแม้จำเลยจะสารภาพแต่ลดโทษแล้วก็ยังไม่พ้นโทษประหารอยู่ดี
ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วย
ให้ประหารชีวิตไอ้ใหญ่สถานเดียว
ซึ่งไอ้ใหญ่ก็น้อมรับคำพิพากษาและบอกว่าจะไม่ต่อสู้คดีอีก